มาดูทหารเรือนะครับขับรถแหกโค้งชนขอบเขื่อน

พุ่งชนขอบเขื่อนแล้วก็ตกลงไปทะเล
บริเวณท่าเทียบเรือแหลมเทียน
ก็ได้มีการประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ชุดประดาน้ำของหน่วยกู้ภัย
มูลที่สว่างโรจนธรรมสถาน
เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์นะครับ

ในการที่จะไปทั้งกู้รถกู้ร่างขึ้นมานะครับ
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุนะครับชุดประดาน้ำได้ลงน้ำทันที
ไปค้นหาใต้น้ำน้ำตรงนี้ลึกประมาณสี่เมตรนะครับ
มหาสารคามจมอยู่ใต้น้ำที่มีความลึกสี่เมตร
ภายในรถพบร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ
เป็นจ่าเอกเฉลิมพลรักชาติอายุ สามสิบสาม ปีเป็นทหารเรือแล้วครับ
สังกัดเรือหลวงเจ้าพระยากองเรือฟริเกตที่สอง
กองเรือยุทธการกองทัพเรือก็ได้นำร่างขึ้นมา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ชนะสูตรนะครับ
โดยบริเวณขอบกั้นถนนหรือว่าสรรเขื่อนตรงนี้นะครับ
พบร่องรอยของล้อยางรถของผู้เสียชีวิต
วิ่งทับตรงนี้สรรกั้นเขื่อนตรงนี้
ก่อนที่รถจะพุ่งตกลงไปในทะเลนะครับ
สันนิษฐานสาเหตุเบื้องต้นว่าผู้เสียชีวิต
อาจจะขับรถมาตามทางปกตินี่แหละครับ
แล้วก็ตัวเพื่อนผู้เสียชีวิตเองก็ให้ข้อมูล
บอกว่าผู้เสียชีวิตก่อนหน้านั้นคือกลับบ้าน

ก็ขับเข้ามาที่กองในช่วงกลางคืน
แล้วก็น่าจะเสียหลักพุ่งตกลงไปในทะเล
บริเวณนี้คือเป็นทางโค้งนะครับ
ถ้าไม่เสียหลักเพราะทางโค้งก็อาจจะเป็นไปได้
ว่าเป็นการหลับในจากการอ่อนเพลียนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้ส่งศพไปโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
กรมแพทย์ทหารเรือเพื่อให้แพทย์นั้นชนะสูตรอีกครั้งนะครับ
ก่อนจะมอบร่างให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ